ทีมชาติไทยกันในมหากรรมกีฬาซีเกมที่เวียดนามจะเป็นเจ้าภาพนะครับ

อย่างฟุตบอลเนี่ยในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
ก็มีการเก็บตัวฝึกซ้อมกันเป็นวันแรก
นักกีฬาที่ยังติดภารกิจกับสโมสรในศึกไทยลีก
ซึ่งจะเตะกันในวันที่สี่พฤษภาคมช่วงกลางสัปดาห์นัดสุดท้าย
ส่วนใครที่หมดโปรแกรมแล้วก็เดินทางเข้าแคมป์
เหลือประมาณสักเก้าคนนะครับแล้วมีถอนตัวหนึ่งคน
ก็คือเจ้าตี้ธิรพัฒน์ลาวฮบุตรกองหลังจากอายุทยายูเนเต็ด

ทางทีมงานก็เรียกเอาเมธีสารคำมาแทนที่นะ
ซึ่งแน่นอนมาโนโพลกิ้งนะครับกุญสือชุดใหญ่ที่มาทำซีเกมเฉพาะกิจเหมือนกัน
ก็บอกว่าจะพยายามปรับให้นักกีฬาเข้าใจแท็กติกของทีมเหมือนที่ชุดใหญ่เป็น

นักเตะที่ไม่ติดภารกิจก็เดินทางมาร่วมซ้อม
มีตัวจากต่างประเทศด้วยนะครับ
ชยพิพัฒน์สุพรรณเพศัตริย์จากเอสโตริลในประตูเกตรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
แล้วก็คนนี้ครับโจทานเข็มดีนะครับ

แล้วก็แกนหลักอีกหลายคนซึ่งดูแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนมาโน่มีเวลาในการเตรียมงานค่อนข้างจะน้อยนะครับ
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็คุมชุดใหญ่มาเพิ่งจะมารับหน้าที่ตรงนี้เป็นเผือกร้อนเลย
ส่วนสามแข้งอายุเกินกวินธรรมสัจจานันท์นะครับก็เป็นหนึ่งในทีมชุดนั้นก็ลงเล่นให้กับท่าเรือไป
เมื่อวานก็บอกว่ามีความผู้นำสูง

แล้วก็เข้าใจแนวทางของทั้งสามคนอยู่แล้ว

เชื่อว่าจะนำน้องทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
แน่นอนครับถกเถียงกันมาตลอดว่า
ไม่ควรให้ความสำคัญมากนักนะครับ

ปัจจุบันนะครับยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไป

ให้ความสำคัญมากนักแต่ส่วนตัวก็

ไม่ว่าจะรายการใดก็ตามครับ ฟุตบอลก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะการแข่งขันกีฬาซีเกมก็มีหลากหลายมุมมองเพราะว่าฟุตบอลมันในโลกใบนี้มันเปลี่ยนไปแล้วในอดีตที่ผ่านมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับฟุตบอลมากจริงๆแล้วในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลซีเกมก็มีคำถามว่าเราจะให้ความสำคัญขนาดไหนนะฮะจะส่งทีมแบบไหนไปนะฮะต้องบอกเลยว่าในกีฬาซีเกมก็บอกอยู่แล้ว
การพัฒนาในเรื่องของเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี รวมทั้งผู้เล่นในระดับ ทีมชาติชุดใหญ่ไปอีก สาม คนเพื่อจะไปดูแลน้องๆก็เราก็มีเยอะแยะมากมายฉะนั้นก็เป็นการฟุตบอลเพื่อพัฒนาแต่การเปิดโอกาสให้นักฟุตบอลที่มีความสามารถ

ก็อยู่ที่เราจะให้น้ำหนักแบบไหนยังไงนะครับ